คุณผู้ชมครับเราไปดูบรรยากาศของประชาชนที่สามารถที่จะเดินทาง
ผ่านยังจุดคัดกรองทั้งเก้าจุด
เข้าสู่มณฑลพระราชพิธีท้องสนามหลวง

เข้าไปตั้งแต่เวลาตีสี่
แต่ว่าขั้นตอนต่างอาจจะ

ขั้นตอนในการที่เราเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

เราผ่านจุดคัดกรองโชว์บัตรประชาชน
ตรวจกระเป๋าเล็กน้อยเราสามารถเดินเข้าไปได้
แต่ว่าในขั้นตอนการคัดกรองในเช้าวันนี้

ดังนั้นช่วงเช้านี้เราไปติดตามบรรยากาศ
บริเวณจุดคัดกรองที่ห้าถนนกรยานมัยตรี
หรือว่าสะพานช้างโรงศรี

รายงานมาจากบริเวณสะพานช้างโรงศรี

จุดคัดกองประชาชนจุดที่ห้านะครับ
ค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
เริ่มเปิดจุดคัดกรองตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาตรงนะครับ
ถือได้ว่ามีความพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนที่รอเข้าแถวนะครับ

ที่เดินทางจากบริเวณถนนบำรุงเมือง
ซึ่งเป็นแถวที่สองแล้วนะครับคุณผู้ชม
แถวแรกเนี่ยไปกันครบแล้วนะครับ
เริ่มแถวที่สองเนี่ยนะครับก็จะเดินข้ามบริเวณสะพาน แยก สะพานช้างโรงศรี
ซึ่งอยู่ใกล้กับกระทรวงกลาโหมแล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะครับ
ซึ่งแถวของประชาชนจะอยู่ทางฝั่งทางกระทรวงมหาดไทย
ก็คือถนนบำรุงเมืองในแถวที่สองนะครับ
เจ้าหน้าที่เริ่มเปิดจุดคัดกรองตรงนี้นะครับ
ตั้งแต่สี่นาฬิกาตรงเพราะว่ามีความพร้อมนะครับ
ทั้งประชาชนที่เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วก็เจ้าหน้าที่เองก็มีความพร้อมในด้านของจุดคัดกรอง
ซึ่งมีสามช่องในการที่จะนำประชาชนเข้าไป
ตรวจสัมภาระแล้วก็ตรวจบัตรประชาชน
ตรวจรายละเอียดต่างเพื่อที่จะเข้าไป
ใกล้กับริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศนะครับ
ซึ่งประชาชนเองก็รอกันมาสองคืนสามคืนก็มีนะครับ

ที่ได้เข้าไปด้านในแล้วนะครับ
ตอนนี้แถวแรกใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง

เจ้าหน้าที่ประกาศว่าผ่านไป หนึ่งพันสองร้อย คน

แต่ว่าแถวที่สองจะมีประชาชนมากกว่าแถวแรก
ประมาณสองเท่าด้วยกันนะครับ
ก็อาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า

ก็จะมีประชาชนทยอยเดินทางมาต่อเนื่อง

ตอนนี้อยู่บริเวณถนนอัศดางนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของประชาชนครับ
ที่เป็นคนแรกที่มารอในจุดคัดกรองที่ห้า
มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบนะครับ

รวมถึงเป็นคนแรกที่ได้เข้าไป
ตรวจยังจุดคัดกรองจุดที่ห้าด้วยนะครับ

เป็นคนแรกเลยวันที่ยี่สิบสองเวลาสิบเก้านา
กายี่สิบ นาที

คัดกองหลังกระทรวงกลาโหม

อีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปแล้วครับ

ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามารอคอยเนี่ย
คือไม่ปิดคือเราได้เป็นคนแรกเนี่ย

งานทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเนี่ย
เราก็ไม่ได้หวังว่าเราจะเป็นที่หนึ่ง
แต่เราขอให้ได้ก้าวขาเข้าไปเหยียบอยู่ในบริเวณนี้

เราอยากมาอยู่ใกล้พระองค์ท่าน

บริเวณจุดคัดกรองจุดที่ห้านะครับ
ก็คือบริเวณแยกสะพานช้างโรงศรี
ระหว่างกระทรวงกลาโหมแล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะครับ

ที่จะได้เข้าไปยังจุดคัดกรองอยู่นะครับ

คือประชาชนมาทีหลังตอนนี้ก็คือจะต่อเป็นแถวที่สี่แล้วนะครับ

กว่าจะถึงแถวที่สามแล้วก็แถวที่สี่นะครับ
โดยประชาชนเมื่อเข้าไปแล้วนะครับ
จุดที่ห้าจุดคัดกรองจุดที่ห้าจุดนี้นะครับ
จะไปอยู่บริเวณหน้าวังสลันรมนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้จะสามารถรองรับประชาชนได้ สองหมื่นห้าพัน คน
หรือว่าเต็มที่เนี่ยก็ประมาณถึงสามหมื่นคนได้นะครับ
ตอนนี้ประชาชนก็ยังทยอยเดินทางมา
ยังจุดคัดกรองจุดนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ

ประชาชนจะเดินไปไหนมาไหนเองไม่ได้นะครับ
เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยจัดแถวให้ด้านในให้นั่งอย่างเป็นระเบียบนะครับ
มาก่อนก็เข้าไปด้านในได้นั่งหน้าก่อนนะครับ
แล้วก็สาเหตุที่จัดให้เข้าไปยังจุดคัดกรองเร็วขึ้นจากเดิมก็คือ
ตั้งไว้ห้านาฬิกาแต่ว่า เลื่อนมาเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงก็คือสี่นาฬิกา
เจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่มีความพร้อมเต็มที่แล้วก็เห็นว่าประชาชนมารอจำนวนเยอะมากขึ้นในบริเวณนี้นะครับ
ก็เลยเปิดให้ประชาชนเข้าไปยังจุดคัดกรองเพื่อตรวจคัดกรองได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
แล้วก็จุดนี้ถือได้ว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาต่อแถวอย่างต่อเนื่องก็คือจะไปที่แถวที่สี่
ว่าแถวที่สองที่กำลังเข้าไปยังจุดคัดกรองตรงนี้นะครับอาจจะใช้เวลาถึงอาจจะประมาณเจ็ดนาฬิกา
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บริเวณ จุดคัดกรองจุดที่ห้าจุดนี้ครับ